ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมันทำให้ดิฉันหวนนึกถึงเหตุการณ์กราดยิงที่หนองบัวลำพูเหมือนกัน
กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเด็กแล้วมันก็เกิดขึ้น
คือผู้ชายคนนี้เขาเมากาวแล้วปีนรั้วโรงเรียนไปนะ
น้องปสามนั่งอยู่ตรงสนามย่านั่งอยู่ตรงเครื่องเล่นนั่งหันหลังอยู่
มันเอามีดพระฟันน้องจนสมองบวมค่ะ
เดี๋ยวต้องอัปเดตด้วยนะว่าตอนนี้อาการของน้องปสามคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดูสิคนเมายาเมากาวบุกเข้ามาในโรงเรียน
คุณรอยเลือดหยดอยู่ที่พื้น
ผอบอกว่าเด็กผู้ปกครองไม่กล้าให้ลูกมาเรียนหรอกวันนี้

เล่าเหตุการณ์นี้ก่อนนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดลำพันบอง
ที่อำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรีเกิดเมื่อวานนี้ค่ะ
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคือนายอาทิตย์ภูคัง
นามสกุลนี้จำไว้นะคะเขาอายุสี่สิบห้าปี
แล้วนายอาทิตย์เนี่ยปีนเข้าไปในกำแพงโรงเรียน
เอามีดพระไปฟันหัวเด็กปสามเราเรียกว่าน้องเออายุเก้าขวบแล้วกัน
ซึ่งน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะเป็นแผลชะกันกระโหลกร้าว
พอส่งตัวไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลยมราชเจ้าพญายมราชเนี่ยนะคะ
ที่สุพรรณบุรีหมอต้องรีบผ่าเลยเพราะหมอบอกว่าไงรู้ไหมคุณ
กระโหลกที่มันเกิดจากการที่โดนมีดฟันมันไปฝังอยู่ในเนื้อสมองด้วย
จนตอนนี้ค่ะหมอต้องเปิดกระโหลกแล้วก็ตรวจสอบดูนะว่าสมองน้องบวมหรือเปล่า
คืนน้องเข้าห้องผ่าตัดด่วนนะฮะแล้วก็ต้องเปิดกระโหลกแล้วนะฮะ
ทีนี้พอเห็นหลักฐานเห็นร่องรอยจากที่โรงเรียนที่ปูนมันหยดที่ลานปูนซีเมนต์เนี่ยนะคะ
เลือดหยดที่ลานปูนซีเมนเนี่ยนะ ตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวคนร้าย
ไปจับได้ที่บ้านบ้านเขาก็อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนหรอกค่ะ
เจอมีดพระของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุด้วยแล้วคุณตอนที่ตำรวจไปถึงนะ
ตัวคนร้ายนายอาทิตย์คนนี้นอนแบบสบายใจอยู่อะแล้วนี่ค่ะคุมตัวมาที่โรงพักแล้ว
เขาก็รับสารภาพว่าเขาเมากาวดมกาวมาหยิบมีดในบ้านเดินไปเรื่อย
ถึงโรงเรียนนะ ถามว่ามีความแค้นกับเด็กเหรอเปล่าเลย ครับ
คือเห็นน้องแล้วก็ไปฟันเลยอะค่ะ ทีนี้ไปถามผู้ใหญ่บ้านหน่อย
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคือนายปรีชาภูคังเมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าจำนามสกุลเอาไว้
เอ๊ะนามสกุลผู้ก่อเหตุกับนามสกุลอดีตผู้ใหญ่บ้าน
เป็นนามสกุลเดียวกัน แต่อันนี้เรายังไม่ได้ตรวจสอบนะคะ ครับ
ว่าเขามีความสัมพันธ์อะไรกับอดีตผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าคนก่อเหตุคนนี้เนี่ยนะ
คือก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเด็กมาเข้าห้องน้ำ
แล้วน้องก็ไปนั่งเล่นตรงเครื่องออกกำลังกาย
ปรากฏว่าคนร้ายปีนข้ามกำแพงมาถือมีดพระยาวฟุตนึงอะ
ปรีไปหาน้องเลยอะน้องนั่งหันหลังอยู่
ตอนนั้นน้องไม่รู้น้องไม่ทันตั้งตัวค่ะ
ก็เลยโดนฟันเจ็บอะเด็กเก้าขวบวิ่งร้องไห้ไปหาครูนะ
คือตอนนั้นเด็กยังมีสติอยู่นะ ใช่
วิ่งร้องไห้เลือดอาบหน้าเนี่ยวิ่งไปหาครูคุณ ใช่ค่ะ
แล้วตัวคนร้ายคนนี้นายอาทิตย์มันเดินไปทั่วโรงเรียนเลยนะ
มือก็ถือมีดพระพอไปเจอครูเจอพันโรง
ก็คงจะกลัวคงจะตกใจหรืออะไรไม่รู้ปีนกำแพงออกไปทางเดิม
แล้วคุณคิดดูสิถ้าเกิดไปเจอเด็กนักเรียนคนอื่น
จะมีใครตกเป็นเหยื่อความเมายาของนายอาทิตย์นี่ไหม
ทีนี้คุณตาของน้องเอนะคุณตาบอกเลยบอกว่า
อาทิตย์เนี่ยมันก็คนในหมู่บ้านเดียวกันนะก็รู้แหละรู้จักเห็นหน้ากันอะ
อารวาสแบบนี้หลายรอบแล้วแล้วรอบนี้มาเกิดขึ้นกับหลานของคุณตา
ตาบอกว่าชาวบ้านเขากลัวกันไปหมดแล้วอะค่ะ มันเคย มันน่าจะเมากาวหรือเมา
เคยมีประวัติแบบนี้มาหลายทีแล้ว
โอ้ยเนี่ยค่ะแล้วทีนี้พอไปตรวจสอบดูอาทิตย์เนี่ย
เขาก็เคยเป็นคนต้องคดีมาก่อนตอนนั้นโดนเรื่องยาเสพติดค่ะ
ตรวจหาสารเสพติดไหมคือเขาตรวจฉี่นะไม่เจอค่ะ
แล้วก็เลยแจ้งข้อหาไปว่าพยายามฆ่า
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้าน

วันนี้เนี่ยทางโรงเรียนวัดลำพันบองเนี่ย
ไม่สอนนะหยุดการเรียนการสอนวันหนึ่ง
เพราะว่าตำรวจสพหนองย่าไซเนี่ยเขาก็มาตรวจหาหลักฐานต่างๆเพิ่มเติม
แต่ไม่ได้นำตัวนายอาทิตย์มาทำแผนดูสิคะ
รอยเลือดของน้องวัยเก้าขวบเนี่ยยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
แล้วเด็กที่เขาเห็นเหตุการณ์อะเออ
ถามเด็กหน่อยลูกหนูตอนนั้นน่ะ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยนะลูกนะ ครับ อืม

เขาปีนรั้วขึ้นมาแล้วแล้ว ไม่ยอมวิ่งหนีครับเขาก็ฟาด
ครับ เหรอแล้วตอนที่ เนี้ยแล้วหนูทำไง

วิ่งหนีแล้วหนูอะ
ตอนแรกพอหนูเห็นหนูก็เดินมาดู

ก็รีบไปบอกเพื่อนว่าให้ล็อกประตู

เพราะว่ากลัวว่าเขาจะมาทำร้าย

เพราะว่าเห็นเหตุการณ์ที่แบบเพื่อนโดนทำร้ายต่อหน้าต่อตานะ
แต่นี่ผอก็ นามสกุล เดียวกัน คือกลายเป็น นามสกุลเดียวกันไปหมด เลยนะคะ ครับ เขาปีน รั้วขึ้นมาแล้ว เขาก็ แล้ว เขาก็
ทีนี้คือเขาบอกว่าเสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อวันพฤหัส

ต้องหยุดแหละนะฮะ คุณผู้ชมส่วนทางด้านของครูที่เข้าไปช่วยน้องเอเข้าไปช่วยเด็ก ใช่
เพราะว่าเด็กวิ่งกุมหน้ามาเลือดเต็มหน้าเลยนะฮะ
คือครูบอกแบบนี้ตอนเกิดเหตุกำลังสอนนักเรียนชั้นมัธยมอยู่
พอได้ยินเสียงก็เลยรีบเอาเด็กที่อยู่กับเราเข้าห้องก่อน
ประตูข้างในไว้ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยฮะ
พอเสร็จก็รีบวิ่งลงมาดูน้องเอ
มาเจอพานโรงพานโลงอุ้มน้องเอเข้ามาหลบด้านหลัง
เพราะไม่รู้ว่าคนร้ายจะตามมาหรือเปล่านะครับ
จากนั้นครูตั้งสติได้เพราะในมือไม่มีอะไรเลยนะคุณ
ไม่มีอะไรเป็นอาวุธในการต่อสู้เขาได้เลยถ้าเขาบุกมานะฮะ
แต่ทีนี้มีอนามัยอยู่ใกล้โรงเรียน
เด็กเลือดไหลมากรีบพาไปอนามัยก่อน
จากนั้นครูอีกท่านก็โทรแจ้งตำรวจแล้วก็มีรถพยาบาลมานะครับ
เด็กเลือดไหลมากเลือดไหลเยอะจริง
ครูตกใจร้องไห้เลยตอนนั้นนะฮะ
ภาวนาให้ลูกศิษย์หรือเด็กน้อยคนนี้ปลอดภัยนะครับ
นามัยก็ห้ามเลือดไว้รถพยาบาลก็มา
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทุกคนตกใจหมดเลยคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะใช่ค่ะ
ถามว่าอาการน้องตอนนี้เป็นไงเมื่อคืนเข้าห้องผ่าตัดแล้วคุณ

น้องตอนนี้ปลอดภัยดีแต่ก็ต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าน้องเนี่ยคือก็มีไข้ขึ้นอยู่ด้วย
ทีนี้ก็เลยห่วงเหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมฮะทีนี้เราไปตามทางฝั่งของผู้ก่อเหตุบ้างนะฮะ
ญาติผู้ก่อเหตุเปิดเผยมา
เปิดเผยแล้วก็ชี้ให้ดูสารพระภูมิเลยคุณ
สารพระภูมิที่บ้านถูกผู้ก่อเหตุทุบจนเละ
ในช่วงค่ำคืนก่อนจะไปก่อเหตุที่โรงเรียน
คุณผู้ชมฮะนอกจากสารพระภูมิที่บ้านแล้ว
ผู้ก่อเหตุไปไล่ทุบทำลายสารพระภูมิของเพื่อนบ้านเหมือนกัน
ชาวบ้านใกล้เคียงเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะ
ในตอนเช้าที่โรงเรียนย้อนกลับมาหน่อย
ตีสามมันมีเสียงของผู้ชายตะโกนโหกเวกเสียงดังเหมือนคนคลั่ง

แล้วก็นี่แหละฮะเป็นเหตุที่ผู้ชายที่ก่อเหตุคลุ้มคลั่งทุบทำลายสารพระภูมิ
แล้วตอนเช้าถึงไปก่อเหตุที่โรงเรียน
คุณผู้ชมฮะตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุไปฝากขัง

แล้วก่อนเกิดเหตุเห็นเห็นพูดผีวิญญาณเห็นเด็กเป็นผีน้องเก้าขวบน้องเอคนนี้เป็นผี เห็นเป็นผีนั่งอยู่ในโรงเรียนเขาก็เลยปีนรั้วโรงเรียน
เอามีดไปฟัน. เอามีดไปฟัน
คุณผู้ชมฮะก็คงคลั่งตั้งแต่ตอนกลางคืนนะ
เห็นอะไรเป็นผีไปหมดถึงขนาดไปทำลายสารพระภูมิ
และพออีกวันหนึ่งก็ไปก่อเหตุกับเด็ก

ทีนี้ผู้ปกครองเขาก็ตกอกตกใจตอนนี้
ต้องอยากให้โรงเรียนหาทางทำอะไรนะ
คือสร้างให้เกิดความมั่นใจ สร้างให้เกิดความมั่นใจต้องสร้างความปลอดภัย
มีมาตรการอะไรบ้างจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วก็บอกว่าอยากให้จัดการกับคนที่ก่อเหตุ

อันนี้เป็นเสียงสะท้อนจากพ่อแม่ผู้ปกครองปห้าของเด็กปห้านะคะ

ใช่คือเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่เลย
โรงเรียนเหมือนบ้านหลังที่สองต้องส่งลูกหลานไป

ส่วนตัวนายอาทิตย์ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คือเดี๋ยวเห็นว่าช่วงบ่ายวันนี้
จะมีการส่งตัวไปฝากขังต่อ
เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็สะท้อนไปถึงนะว่าเรื่องของยาเสพติดอีกเนาะคุณนะยาเสพติดทำให้คนหลอนนะเห็นเด็กเป็นผี
จนเข้าไปฟันหัวเด็กจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเอาจริงนะคุณผู้ชม

อาจจะเป็นนามสกุลที่แบบเป็นนามสกุลที่ใช้กันเยอะ
ในพื้นที่ภูคังเนี่ยนะคะ